คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าช่วงสิ้นปีแบบนี้
ใครทำดีกับเรามาตลอดปี
เราก็ต้องตอบแทนให้ของคงของขวัญเขาหน่อยนะคะ
ไม่แปลกใจเลยค่ะที่เป็นซุปตาตลอดการ

บอกเลยว่าทุกตำแหน่งอะไรคนใกล้ตัวเนี่ย
ตอบแทนน้ำใจกันหมดเลยนะคะ
นี่แหละค่ะบอกเลยว่าสมกับฉายาปีนี้
พี่อ้ำได้รับนะคะบอกว่าตัวแม่ทำแทนไม่ได้ค่ะ

มอบให้กับคนรอบข้างตลอดเวลานะคะ

ล่าสุดนะเพื่อนสาวคนสนิทอย่างพี่ยุ้ยป้าป้าเนี่ย
ผู้ที่ได้รับน้ำใจจากพี่อ้ำนะไม่ใช่ใครที่ไหนไกลค่ะ
ก็คือช่างภาพจากวิกหมอชิดนั่นแหละ
คือคุณพี่คนนี้เขามีชื่อเสียงเรียงนามมาว่าณชาติ
ซึ่งกำลังจะปลดเกษียณเร็วนี้ค่ะ
เป็นคนที่ถ่ายภาพให้กับพี่อ้ำตั้งแต่เข้าวงการแรกเลยนะคะ
ซึ่งพอนางเอกสาวรู้ว่าคุณน้าคนนี้กำลังจะปลดเกษียณตัวเองแล้วนะคะ
พร้อมกับข้อความโวยพรที่ทำเอานัชัดช่างภาพคนนี้นะ
น้ำตาลูกผู้ชายไหลเก็บไว้ไม่อยู่เลยค่ะ
บอกเลยว่าถ่ายคุณอ้ำนี้นะคะตั้งแต่เข้าวงการมาตลอดเลย
ตั้งแต่เพิ่งแรกเข้าวงการเลยอะ
ถ้ามีโอกาสพบกันใหม่ก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ

เดี๋ยวไปลองดูคลิปวินาทีที่ณฉัตรได้รับของขวัญจากแม่อ้ำกันหน่อยจ้า น้าร้องไห้ทำไมอะ ไม่ต้องร้องไห้ บอกอ้ำหน่อยบอกอ้ำหน่อย อะบอกพี่อ้ำหน่อย นี่นี่นี่กล้องนี้กล้องนี้บอกอ้ำหน่อย อ้ำขอบ

วงการมาถ่ายรูปอะไรกันมาตั้งแต่ยังไม่ดัง
จนตอนนี้ดังเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยแล้ว

ไม่เคยลืมนะ คนที่แบบเห็นเราตั้งแต่เข้าวงการแรกๆ